ไปต่อที่จังหวัดบุรีรำนะฮะภัยของผู้หญิงครับ

ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากการไปสมัครงานหางานทำ
ไปเจอวัยรุ่นสองคนขี่รถตามประกบ
แล้วก็เอามีดที่มันอยู่ในกันไกลตัดเล็บจี้
แล้วก็หวังจะข่มขืนที่ข้างทาง
น้องเนี่ยดิ้นสู้เจอบีบคอเจอตบหน้า
แล้วก็สุดท้ายโจรเนี่ยเอาสร้อยคอทองคำแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะในพื้นที่ของสพชำตำบลละลวด
อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำนะฮะ
นางหลินอายุสี่สิบหกปีนะฮะ
พาลูกสาวอายุสิบแปดปีไปแจ้งความกับตำรวจ

ลูกสาวเนี่ยเขาบอกว่าถูกคนร้ายเป็นผู้ชายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบแล้วเอามีดที่มันอยู่ในกันไกลตัดเล็บอะฮะนะฮะ
บังคับให้เข้าไปในป่าข้างทางหวังจะข่มขืน
แต่ลูกสาวดิ้นต่อสู้ขัดขืนร้องตะโกนให้คนช่วย
เพราะมันกลางวันแสกบ่ายสามโมงกว่า
คนร้ายเนี่ยเห็นว่าร้องเห็นว่าขัดขืนก็เลยบีบคอตบหน้าแต่ก็กระชากสร้อยไป
น้ำหนักห้าสิบสตางค์แล้วก็ขับรถหลบหนีไปนะฮะ
น้องผู้หญิงเขาก็ให้การบอกว่าเมื่อวานนะวันวันจันทร์เนี่ยนะนะฮะ
บ่ายสามโมงครึ่งก็ขับรถกลับมาจากการไปสมัครงานในอำเภอนะ
แล้วขับมาคนเดียวระหว่างทางเนี่ยเป็นถนนสายบ้านโคกไม้แดงละลั่ว
ตอนนั้นก็ฝนตกปล่อยอากาศขมุกขมัวหน่อยไม่มีรถวิ่งผ่านเลยนะฮะ
จู่ผู้ชายสองคนสวมหมวกกันน็อกกันมาแล้วก็หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
ไม่นานนักรถคันเดิมกับผู้ชายสองคนวนกลับมาตามประกบรถตัวเองจำได้ผ่านไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ
จากนั้นผู้ชายคนที่นั่งซ้อนท้ายกระโดดมาซ้อนรถเธอแทนนะฮะ
แล้วก็เอามีดที่มันอยู่ในกันไกลตัดเล็บเนี่ยนะฮะจี้ที่หลัง แล้วก็บังคับจอดข้างทางลงไปทุ่งนาข้างๆเดี๋ยวนี้นะ
ห่างจากจุดถนนสายหลักสักสามร้อยสี่ร้อยเมตรนะสองข้างทางเป็นป่าครับแล้วก็มีกระท่อมอยู่หนึ่งหลังเธอถูกบังคับให้ไปที่นั่น
คนร้ายฉุดกระชากลงจากรถพยายามถอดเสื้อถอดผ้าถอดกางเกงแต่ตัวเธอเองก็พยายามเอาแรงทั้งหมดที่มีเนี่ยปัดป้องขัดขืนจนเสื้อเนี่ยถูกฉีกขาดออกนะฮะ
หัวเข่าข้างซ้ายถลอกกระแทกลงที่พื้นเป็นรอยจ้ำแดง หนึ่งในคนร้ายตบหน้าเธอบีบคอเธอเธอเองก็พยายามขัดขืนร้องตะโกนให้คนช่วยคนร้ายเห็นว่าใส่สร้อยทองอยู่ก็กระชากสร้อยทองไปนะฮะแล้วขับรถหนีไปแล้วก็รอดมาได้นะฮะสะบักสะบอมไปเล่าให้แม่ฟังแม่ก็พาไปแจ้งความนะฮะเขาบอกว่าคิดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะหวัง
ก็เลยเสื้อขาด พยายามจะดึงกางเกงหนูค่ะแต่เขาดึง แล้วกางเกงเห็นบอกว่าพยายาม
ไม่ได้เพราะกางเกงหนูมันมันอาจจะสูงเขาเลยจับได้ขาตาตุ่ม
เหมือนเขาไม่ได้จะเอาสร้อยค่ะถ้าเขาจะเอาเขาคงดึงกับถนนใหญ่แล้ว
จริงเนี่ยน้องเล่าไปร้องไห้ไปนะ
หลังจากรับแจ้งแล้วตำรวจเองก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะ
ก็จะแกะรอยของคนร้ายจากภาพวงจรปิด
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าเพราะมันเป็นป่าเป็นทุ่งนาแบบนี้เนี่ย
ก็เดี๋ยวต้องหาบ่อแสแล้วก็ตามคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ